ที่จังหวัดชนบุรีเกิดเหตุคนร้ายใช้ปืนยิงถล่มบ้านของพ่อค้าขายเสื้อผ้านะคะ
ซึ่งผู้ที่เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังว่าคนร้ายมีสองคน
และหลังจากก่อเหตุได้ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปค่ะ
ตำรวจภูทรเมืองชนบุรีลงพื้นที่ตรวจสอบบ้านของนายทวีศักดิ์แสงนาคฤทธิ์อายุ สามสิบเอ็ด ปี
พ่อค้าขายเสื้อผ้าในอำเภอเมืองชนบุรี หลังคนร้ายใช้ปืนยิงถล่มใส่บ้านในหมู่บ้านสวัสดีตำบลบ้านสวน
ไปตรวจสอบพบรอยกระสุนที่กระจกหน้ารถเก๋งและกระจกของห้องนอนค่ะ
และสอบถามนายทวีศักดิ์นะคะบอกว่าอาศัยอยู่บ้านหลังนี้กับภรรยาช่วงเวลาประมาณตี
ได้ยินเสียงปืนดัง ห้าถึงหก นัด จึงเรียกเพื่อนบ้านให้ออกไปช่วยยืนยันนะคะว่าไม่เคยมีเรื่องทะเลาะกับใคร
ขณะที่เพื่อนบ้านบอกว่าหลังจากได้ยินเสียงปืนออกไปดูพบเป็นผู้ชายรูปร่างเล็กสองคนใส่หมวกกันน็อกเต็มใบค่ะ
และหลังก่อเหตุขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปทางตำบลหนองรีอำเภอเมือง
ตำรวจก็จะได้ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดในหมู่บ้านเพื่อที่จะจับคนร้ายไปสอบสวนและดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ